นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือ
คุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือดาราอักษรย่อมาให้พวกเรารับสมองประลองปัญญากันหน่อยว่าใครกันหนอ
คือดาราสาวสามสิบอัพสี่สิบอัพที่ท้อง
ยังไม่ทันข้ามวันคุณผู้ชมมีประเด็นใหม่มาให้ตามกันต่ออีกแล้ว
หลังจากคบกันเรื่องราวเนี่ยด้านไปรู้ถึงหูแฟนเก่าซึ่งเป็นคู่จิ้นกันมาก่อนคุณผู้ชมค่อยๆไล่ไปนะ
ซึ่งก็มีการเคลียร์ใจกับฝ่ายนางเอกจบกันไปด้วยดีแล้วแหละ
แต่พอเป็นข่าวขึ้นมาก็ทำเอาหลายคนอยากรู้ว่าเนาะว่าเออคือใครกันหนอ
ซึ่งวันก่อนนี้เขามีคิวออกงานอีเวนต์พอดิบพอดี
นักข่าวก็เลยไปเจาะไมค์ถามประเด็นนี้นะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็เคลียร์ทุกประเด็นพร้อมกับบอกว่าจริงเนี่ยไม่ซีเรียสที่ถูกจับตามองเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็ยังตอบกันด้วยนะคะตอบตรงกันด้วยนะว่า
หากคนใดคนหนึ่งจะมีความรักก็คงจะยินดีและคงยังซัพพอร์ตกันเหมือนเดิมค่ะ
พี่ไม่รู้เรื่องเลย ก็คือยืนยันว่าข่าวนี้ไม่ใช่คู่เราเนาะ
น่าจะใช่นะเฮ้ยผมไม่รู้ไง นอนยันเลยเหรอ นอนยันนี้เลยเหรอ นอนยันเลยเธอนอนเลย โดนจับตาเลยเหรอ
จับตาเลยเหรอ เดี๋ยวขอจับตาก่อนนิดนึง จับตายังไงอะ สำหรับผมกับพีพีอะไรเงี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเขาจะมีแฟนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราเราให้เกียรติแล้วเราก็เราก็ support เขาอยู่แล้ว
แล้วผมก็รู้สึกว่าพีพีก็น่าจะเหมือนกัน
มันก็เป็นสเปซของเขามันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยครับผม
ยังไงพีก็อยู่ตรงนี้คอย support เขาอยู่แล้วครับ
เห็นไหมถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้เป็นคู่จริงในชีวิตจริงเขาก็ยังคอยซัพพอร์ตซึ่งกันและกันอย่างดีนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ตกไปไม่จริงแน่นอน
น่ารักจังเลยชอบจริตจับตานิดนึงสิ

แม้มันเข้ากันดีจริงนะคู่นี้คุณผู้ชม